แต่เช้าเลยเทศกาลกินเจ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
วันนี้นะคะเป็นวันแรกของเทศกาลถือศีลกินผักนะคะ
ขอให้คุณผู้ชมทำได้ตามจำนวนวันที่คุณผู้ชมตั้งใจไว้นะคะ

นี่แหละค่ะนมถั่วเหลืองนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มียี่ห้อไหนเข้านะคะ

เข้าได้นะคะช่วงนี้ยังว่างอยู่นะคะ
คุณผู้ชมค่ะวันแรกของเทศกาลถือศีลกินผักค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบกันต่อก็คือเรื่องของสภาพอากาศค่ะ
เพราะว่าฝนเขาตกลงมาต้อนรับเลยนะคะ

ก็คือภาพถ่ายดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่ากลุ่มเมฆที่เป็นสีส้มๆอยู่ช่วงใกล้ๆกรุงเทพมหานคร
เพราะฉะนั้นเช้านี้ดิฉันขับรถมาทำงานค่ะ

คาดว่าช่วงเช้านี้นะคะอาจจะฝนตกและรถติดด้วยนะคะ

ส่วนฝนที่เกิดขึ้นค่ะเนี่ยค่ะ
ยอมฝนนะคะจะพาดผ่านช่วงตอนกลางของประเทศพอดีนะคะ
ช่วงที่เป็นแถบสีแดงเนี่ยก็คือภาคกลางตอนล่าง
ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนนะคะ
ลักษณะแบบนี้จะทำให้พื้นที่ที่ดิฉันกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่
ทีนี้ตรวจสอบเรื่องของลมกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าลมพัดขึ้นไป
หมุนขึ้นไปที่บริเวณตัวแอลตรงนู้นเนี่ยนะคะ
ลักษณะแบบนี้ค่ะตัว แอล นั่นคือหย่อมความกดอากาศต่ำ
แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นย้ำแบบนี้นะ

แต่ทีนี้ค่ะเราจะต้องจับตาดูว่า
ลมหนาวจากประเทศจีนจะกดลงมาเขา
จะกดเขาลงมานะคะพัดขึ้นที่ช่วงไหนของเวียดนาม
อย่างไรก็ตามค่ะลักษณะแบบนี้
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือสุดสัปดาห์นี้นะคะ
ทำให้ประเทศไทยค่ะโดยเฉพาะภาคอีสาน
ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง

ช่วงเช้าค่ะจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนเกิดขึ้น

ก็คือบริเวณกรุงเทพมหานครย้ำแบบนี้

ช่วงบ่ายฝนเพิ่มขึ้นเลยค่ะ

รวมถึงภาคใต้ตอนบนด้วยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะฝนมันก็จะยังคงตกไปแบบนี้เรื่อย

ทั้งฝั่งทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทย
โดยเฉพาะจุดที่มีฝนตกนะคะ

ตัวแอลที่ปรากฏในทะเลจีนใต้นะคะ
จะต้องจับตาเขาดีนะคะว่าเขาเคลื่อนไปข้างบนแล้ว
แล้วเขาจะสลายตัวที่จุดไหนค่ะ

ไลออนร็อกหลังจากที่เขาสลายตัวหรือไม่สลายตัวเนี่ยนะคะ
เขาก็จะทำให้สุดสัปดาห์นี้ประเทศไทยฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะคะ
คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เราตรวจสอบ
เกี่ยวกับเรื่องของปริมาณน้ำในรุ่มน้ำแม่น้ำเจ้าพระยามาตลอด
ทีนี้อีกหนึ่งรุ่มน้ำที่เราจะต้องจับตาเช่นเดียวกัน

พนังกั้นน้ำชีที่บ้านท่าพระเนาตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น

มวลน้ำทันลักเข้าไปในโรงงานขนมปัง
พนักงานทำงานอยู่เลยนะคะเป็นร้อยค่ะ
ระดับน้ำสูงมากสองเมตรค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องเอาเรือท้องแบนไปอบพยพช่วยเหลือคนออกมานะคะ
ขณะที่ชาวบ้านรอบข้างชุนละมุนชุนละเกขนย้ายข้าวของขึ้นสู่ที่สูงกันอย่างเร่งด่วน
พื้นที่อำเภอพระยืนขอนแก่นค่ะ
พบว่ามีมวลน้ำฉี่หลากท่วมหมู่บ้านต้นหมู่ที่สิบหมู่ที่สองนะคะ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านนี้เขาติดอยู่กับลำน้ำชีเลย

ลาเข้าท่วมฟาร์มหมูเต็มพื้นที่
เจ้าหน้าที่ก็ระดมเรือท้องแบนช่วยทั้งคนช่วยทั้งหมูแม่หมูลูกหมู

หมื่นตัว ออกจาก ออกจากฟาร์มนี้นะคะ
ก่อนที่มันจะจมน้ำตายถ้ามันจมน้ำตายเนี่ย
ตรกรคนที่เลี้ยงหมูเนี่ยโอ้ได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะณช่วงเวลานี้ยังคงต้องให้กำลังใจกันต่อเนื่องนะคะ
สำหรับผู้ที่ประสบภัยอยู่นะคะ
และจะต้องจับตาค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะ
น้ำเหนือน้ำฝนน้ำหนุนอีก
คุณผู้ชมคะเอาให้กำลังใจคนที่อยู่ในพื้นที่ด้วย
ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะในการบริหารจัดการน้ำนั่นเองนะคะ
ส่วนเทศกาลกินเจเริ่มต้นวันนี้นะคะ
ให้คุณผู้ชมทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะคะ
เลือกที่จะรับประทานอาหารที่ไม่เป็นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
และให้จำนวนวันครบตามที่คุณผู้ชมตั้งใจด้วยนะคะ
อนุโมทนาสาธุด้วยสำหรับบุญเทศกาลกินเจครั้งนี้ค่ะ